ที่ทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

จะเป็นยังไงวันนี้กรุงเทพฝนจะตกหรือเปล่า
จะได้ไปเก็บผ้าได้ทันนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้โอ้โห
ท้องฟ้าแจ่มใสเมฆไม่มี
และหลังจากนี้กรุงเทพจะต้องเจออีกหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
จะสังเกตว่าตอนนี้กลุ่มเมฆในบริเวณตอนกลางค่อนข้างที่จะโล่ง
จึงทำให้ช่วงเช้าวันนี้ออกไปข้างนอกมองบนฟ้าท้องฟ้าฟ้าใสเลยนะครับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งเพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามาแทนที่นะครับ

ถ้าหากเรามีการคำนวณเนี่ยนะครับสองวันหลังจากนี้ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ครับ
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนลงมาจนถึงตอนกลาง
ไปเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องระวังหน่อยทีนี้

นี่เป็นภาพการจำลองการเคลื่อนที่ของกระแสลม
สังเกตว่าลมที่มาจากฝั่งนี้เป็นลมหนาวนะครับ
เจอกับลมที่มาพร้อมกับความร้อนชื้นเนี่ยนะครับ
คือลมจากฝั่งตะวันตกเข้ามาชนกันตรงบริเวณแถวตาก

แล้วก็ไล่ไปถึงภาคเหนือแล้วก็ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จุดที่เป็นแนวลมชนกันเนี่ยนะครับ

ส่วนตรงนี้ลมหนาวเข้ามายึดคลองพื้นที่นะครับ
ท้องฟ้าจึงปลอดโปร่งแล้วก็มีอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ในช่วงเช้า
แล้วก็ช่วงค่ำตอนบ่ายแดดอาจจะแรงสักหน่อยหนึ่ง

หากเราดูจากภาพนี้เป็นภาพจำลองสภาพอากาศในช่วงเย็นวันนี้

ถ้าหากจะตกก็จะตกจากการที่มีลมจากทางทะเลพัดเข้ามา

สะสมความชื้นทำให้เกิดการกันตัวกลายเป็นฝนตกลงมา
ก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสตกในช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
แต่อาจจะไม่หนักเหมือนช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงที่ ฝนเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกไปรอบที่ผ่านมาเป็นรอบฝนขามานะครับ
หลังจากนี้จะเป็นรอบขากลับก็คือกลับจากภาคใต้
เคลื่อนไปบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนต่อไปก็
วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ
โอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพยังมีอยู่
แล้วก็จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของสัปดาห์หน้า
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตามแนวชายฝั่งหลายคนไปเที่ยวทะเลกันนะครับ
ฝนตกมาแบบนี้ทำให้ใต้ท้องทะเลเนี่ยนะครับ
มีลักษณะทรายเข้ามาก่อตัวเป็นสรรคลื่น

คลื่นที่ปกติเขาจะมากระทบฝั่งแล้วก็กลับไปเนี่ย

เขาก็เลยมีการกลับแบบนี้ครับ
ไปตามร่องสันแนวสันต่างนะครับที่อยู่ตามใต้ท้องทะเล
จึงเกิดกลายเป็นลักษณะของคลื่นดูด
ถ้าเกิดเราสังเกตภาพนี้นะครับ
เป็นบริเวณที่ถ้าหากเราไปเล่นจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนคลื่นเนี่ยนะครับ

ลักษณะคลื่นเนี่ยนะครับจะผิดแปลกแผกไปจากบริเวณรอบนะครับ
ที่เห็นนี้ก็คือเป็นลักษณะของคลื่นเนี่ย
เข้ามาแต่ตรงนั้นเป็นคลื่นที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ
ดังนั้นถ้าหากในบริเวณที่เป็นอ่าว
ในบริเวณที่มีลักษณะเป็นแอ่งแบบนี้นะครับ
สังเกตลักษณะผิวน้ำเนี่ยผิดแผกแตกต่างเลยจากจุดรอบ
ต้องระวังไว้อาจจะเกิดลักษณะของคลื่นดูดได้นะครับ
ถ้าเกิดดุแล้ววิธีป้องกันก็คือ
ไม่ควรที่จะ ว่ายน้ำฝ่าคลื่นกลับไปที่ฝั่งนะครับ

มาเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะวางแผนไปเที่ยวทะเลกันครับ

สภาพอากาศมีอะไรที่น่าจับตาหลังจากนี้เป็นต้นไป

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ